แต่เราไม่หยุดมูพาคุณผู้ชมตามพี่สาวของเราไปเลย
เออไม่ได้มูเฉยนะคุณผู้ชม
นำทีมโดยนี่เลยแม่แพทย์นับประพาค่ะ
พิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองของเรา
พร้อมด้วยพระเอกรุ่นน้องสกายวงระวีมานำทีม
และดาราสาวออมสุชาแม่ฮายอภพร
และพี่เกดอำพรแหวนเพชร

โดยทริปนี้เนี่ยนะคะเขาไปขอพรทาเวสวรรณที่วัดสุทัศน์
ก่อนที่จะลัดเลาะไปขอพรที่ศาลเจ้าพ่อยี่กอฮง

ซึ่งอย่างนี้คุณผู้ชมแม่แพทย์กับน้องสกายเนี่ยเขาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
คู่นี้เขาเป็นสายมูตัวจริงเสียงจริง
อย่างน้องสกายเนี่ยเขาเคยบนเอาไว้
บนว่าขอให้สอบติดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
หลังจากนั้นน้องสอบติดจ้าสมหวัง
ก็เลยต้องมาวิ่งรอบสนามฟุตบอลที่โรงเรียนสวนกุหลาบอย่างนี้
ทางด้านแม่แพทย์เองคุณผู้ชมเห็นเงียบแบบนี้นะ

วันเกิดตัวเองวันเกิดลูกชายน้องเรสซิ่ง
เห็นว่าขอได้ไหว้รับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เหมือนกันค่ะ

ตอนนั้นผมเรียนที่สวนกุหลาบเนี่ยก็แบบมีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โรงเรียน
ว่าแบบถ้าเกิดสอบติดมหาลัยนี้
แล้วเราจะมาวิ่งรอบสนามบอลอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ส่วนใหญ่พาลูกเข้าวัดตลอด
ใช่เป็นคนที่แบบทำให้เขาเห็น
คือถ้าพูดมันไม่เห็นภาพหรอก
อย่างวันเกิดของตัวเองอย่างนี้ก็ไปเหนือ
ความตั้งใจคืออยากไปทำบุญที่เหนือ

ก็ทำบุญเก้าวัดที่อายุทยา
ใช่ทำเพียงแต่ว่า ใช่แต่ว่าแค่ไม่ได้แบบบอกเลย

เยอะด้วยงวดนี้เออ ไม่เท่าไหร่เอง